คดีแอมเราต้องตามต่อนะฮะ

ทนายแอมคือทนายพัฒน์เนี่ย

แล้วก็ประเด็นนี้แหละฮะเมื่อวานมีการเรียก

ของแอมนะฮะว่าเป็นคนส่งของ
ก็คือกระเป๋าของก้อย

ต้องตามต่อเนื่องนะครับคืออย่างนี้ฮะ

เปิดตัวคุณแก้ว

เป็นพยานปากสำคัญแล้วก็เป็น
เพื่อนสนิทของแอมสายนายนะครับ

ซึ่งเป็นหลักฐานมีการเปิด

อยู่ในถุงดำแบบนี้นะครับ
คือคุณแก้วระบุแบบนี้
ให้ข้อมูลกับทางนักข่าวแบบนี้ครับ

ตำบลนาวุ้งอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี

ในขณะที่ผู้ส่งส่งมาวันไหน

ก้อยตายวันไหนสิบสี่เมษายน
ก็เลยเป็นการส่งพัสดุ

กระเป๋าหลุยใบนี้แหละนะครับนะครับ

จัดส่งมาจากพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งแน่นอนเป็นพื้นที่ภูมิลำเนา

ทีนี้คุณแก้วเพื่อนสนิทของแอมนะ
สังหรณ์ใจนะไว้พัสดุดังกล่าวเนี่ย

ตอนแรกเธอก็ไม่แน่ใจว่าเป็นทรัพย์สินของก้อยหรือเปล่านะ

ตอนที่วันไปปล่อยปลาถือกระเป๋านี้

ก็คือกระเป๋าถือแบรนดเนมหรือวิกตองหนึ่งใบ

โทรศัพท์มือถือแอนดรอยอีกหนึ่งเครื่องนะครับ

ทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในกล่องพัสดุนี่แหละฮะ

ญาติตามหาตั้งแต่ก้อยเสียชีวิตนะครับ
และจากการตรวจสอบผู้ส่งต้นทางเนี่ย
พบว่าน้องสะพ้ายของแอม

พื้นที่ส่งคือกาญจนบุรี
แล้วก็มีข้อมูลในการที่ต้องเรียกสอบปากคำ

แล้วก็น้องชายของแอมนะครับ
คุณผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้นะครับ

ทางด้านของชุดคลี่คลายคดี

เนี่ยนะฮะเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าในวันพรุ่งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
จะพาแก้วพยานปากสำคัญซึ่งเป็นผู้รับพัสดุไปพบกับแอมที่ศาลทันทสถานหญิงกลาง
เนื่องจากคุณมันปรากฏข่าวออกมาแววว่าแอมเนี่ย
เคยขอพบแก้ว เคยขอพบผู้หญิงคนนี้นะครับ
ส่วนการตรวจการตรวจสอบไอ้สิ่งของต่างเนี่ยนะฮะ
พบว่าเป็นของก้อยจริง นะครับเป็นของก้อยจริง
ส่วนน้องชายและน้องสะพ้ายของแอมที่เมื่อวานเข้าให้ปากคำกับตำรวจนะฮะ
คุณผู้ชมเข้าให้กลางคืนตอนที่เดินเข้ามาให้ปากคำนักข่าวพยายามจ่อถามนะ
จ่อไมค์ถามเลยนะฮะโดยเฉพาะตัวน้องสะพ้ายของแอมนะฮะ
ซึ่งทำหน้าที่ในการส่งของให้กับแก้วปรากฏไม่ให้สัมภาษณ์ใด
ก็เดินเข้าห้องไปเลยนะครับในห้องนั้นโอ้โหตำรวจเยอะมากนะฮะ
ห้องประชุมความคืบหน้าทางคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
แล้วก็ถูกสอบปากคำแบบนี้นะครับ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ฟัง
ฟังอะไรมันมีคลิปเสียงเป็นการพูดคุยกันทางโทรศัพท์ระหว่างคุณระพี
คุณผู้ชมน่าจะจำคุณระพีได้เป็นผู้ประสานงานเหยื่อคดีของแอมไซยาไนนี่แหละค่ะ
กับน้องสะพ้ายของแอมที่เป็นคนส่งพัสดุกล่องนี้
แล้วน้องสะพ้ายของแอมเนี่ยยืนยันว่าแอมเป็นคนให้เธอมาส่งกล่องพัสดุไปที่จังหวัดเพชรบุรี
อ้างว่าเป็นกล่องใส่เอกสาร โอ้โหนี่เป็นข้อมูลสำคัญมากนะ
คุณระพีคุยกับน้องสะพ้ายแอมก่อนเลยก่อนที่ตำรวจจะสอบปากคำ
เพราะว่าข้อมูลในการสอบปากคำน้องสะพ้ายของแอมยังไม่ถูกเปิดเผยออกมา
แต่คุณระพีเปิดเผยคลิปเสียงนี้แล้ว
ใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เราเนี่ยส่งพัสดุให้เขาเนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่พอทราบไหม
อันนี้หนูไม่จำไม่ได้จริงจริงอะพี่
แต่วันนั้นมันน่าจะเป็นวันที่เขามาเอารถไปยืมไปใช้อะไรหรือเปล่า
อ๋อเขายืมรถที่บ้านไปรถวีโก้ไปใช้เพราะเขาบอกว่าไม่มีรถใช้น่าจะใช่มั้งเพราะ

แล้วเขาบอกว่าไงตอนที่ให้เอาของไปส่ง
คือวันนั้นน่ะหนูหลับเพราะหนูไม่สบาย
ว่าเออเดี๋ยวไปเดินให้มันไอ้นี่หน่อยไม่อยากนอนเยอะ

พี่แล้วหนูก็ไม่กล้าถามอะไรใช่ไหม

เอ่อส่งที่เอ่อแถวแถวตีนสะพานเซ็นตอค่ะพี่ อ๋อ

เหลือค่ะใช่ค่ะคือหนูไม่รู้
เพิ่งตรวจพบไงว่าเราเจอของแล้ว คือเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นเอกสารแล้วหนูก็จับดูเอ้ามันก็เบาเออหนูก็ไม่ได้คิดอะไร แต่วันนั้นหนูก็ยังพูดกับแฟนว่าเขาให้หนูไปส่งอะไรไม่รู้หนูก็กลัว อ่าอ่านั่นแหละ อืมเนี่ยเราต้องออกมามา

นี่แหละฮะคุณระพีโทรคุยกับน้องสะพ้ายของแอมเลย
สะพ้ายของแอมบอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่แอมเขาสั่งให้ส่งเนี่ยนะฮะ
นี่เป็นการคุยก่อนที่ตำรวจจะเรียกทั้งน้องชายและน้องสะพ้ายของแอม

เดี๋ยวต้องรอนะผลการสอบปากคำน้องชายและน้องสะพ้ายของแอม
กรณีการส่งของซึ่งเป็นทรัพย์สินของก้อยคนตายเนี่ย

ต้องเรียกใหม่และเรียกทนายแอมไม่ได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ทนายพัฒน์หลุดวงโคจรของแอมไปเรียบร้อยแล้ว
ครับนี่ทนายพัฒน์พูดแบบนี้เลยนะฮะ
บอกว่าไม่ได้ทำคดีให้แอมแล้วนะ
อย่าลากดิฉันลงต่ำค่ะ
หมายความว่ายังไงคุณ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ตีความไม่ถูก
คุณผู้ชมลองตีความซิเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ฟังประโยคนี้ด้วย

เรื่องนี้ก็คือฮามากเลยเพราะว่านักข่าวของเรา
โทรไปหาทนายพัฒน์เองเลย

ตัดเยื่อตัดใยตัดขาดกันยังไงนะคุณ
คุณอยากรู้ไหมครับใครเทใครอยากรู้แอมไปเซ็นตั้งธนายคนใหม่อ้าว
ก็อย่างนี้แปลว่าแอมเททนายพัฒน์ไหม ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาแล้วค่ะ
ว่าเป็นเพื่อนสนิทไว้ใจกันที่สุดไง ใช่คือแล้วทนายพัฒน์เนี่ยนะ
ก็บอกด้วยบอกว่าทนายความคนใหม่เนี่ยที่จะมาทำหน้าที่ดูแลคดีให้แอมทุกคดีเนี่ยนะ
ชื่อว่าทนายชินคุบไทยกรเผื่อไปตามกันได้เลยค่ะ นี่ทนายแอมบอกแบบนี้ ครับ
แล้วก็ถามว่าเดี๋ยวนะทนายพัฒน์วันที่ทำหน้าที่ทนายแอมให้เป็นวันสุดท้ายเนี่ยคือวันไหน
ทนายพัฒน์บอกว่าอ๋อวันที่ทนายพัฒน์ไปเยี่ยมแอมอะค่ะอันนี้คือทนายชินคุปนะคะ
วันที่ทนายพัฒน์ไปเยี่ยมแอมในเรือนจำคือวันที่ห้าพฤษภาคมอัน นั้นนั่นแหละ ค่ะ
คือวันที่ทำหน้าที่ให้วันสุดท้ายคุณจำได้ไหมคุณบุ๊คหลังจากภาพนี้
พอไปเยี่ยมแอมในเรือนจำปั๊บออกมาเสร็จแล้วปั๊บมาไทยรัฐทีวี มาไทยรัฐ
เรายังถามอยู่เลย เราออกมาจากข่าวเที่ยงอะยังยืนคุยอยู่กับทนายพัฒน์อยู่สักประมาณแบบห้านาทีสิบนาทีเลยอะ
ก็ไม่มีพูดเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวเหมือนกัน
แล้วลองฟังดูสิล่าสุดที่โทรคุยกับทนายพัฒน์
ให้ฟังจากปากค่ะว่าไม่ได้เป็นทนายแอมแล้ว
นักข่าวเราถามทำไมไม่ปริปากตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภา

นับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ ยืนยันเลยค่ะ น้องแอมก็ได้แต่งทนายในชั้นศาลอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งไม่ใช่พัดคนที่เข้ามาแทนเข้ามาทำเนี่ย
ต้องรับไปทั้งหมดนะคะส่วนตอนแรก

คนอื่นด้วยนะคะในเคสของแอมเนี่ยจะเป็น

วันนี้ก็เลยเปิดปากพูดให้ได้ยินเลยแล้วกันนะคะว่า
เราหมดหน้าที่แล้ว เรามีหน้าที่ในแค่ชั้นพนักงานสอบสวนนะ
ตอนนี้มีคุณชินคุปไทยกรเข้ามารับผิดชอบทั้งหมดของแอมทั้งหมด
ไม่เกี่ยวกับคุณแพทย์แล้วก็เลิกคอมเมนต์คุณแพทย์ได้แล้วค่ะ
เราไม่ได้เป็นทนายให้กับเขาแล้วนะคะ
แล้วก็ที่จะต้องชี้แจงอีกทีหนึ่งว่า
คุณแพทย์ไปเกี่ยวข้องอะไรกับแอมอะไรเริ่มต้นเกี่ยวกับค่าอะไรต่ออะไรพวกนี้หรือไม่
บอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวเพราะคุณพัฒน์เนี่ยรู้จักกับแอมรู้จักแบบในเฉพาะเนื้องาน
เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ที่ก่อนกระทำความผิดหรือขณะกระทำความผิดอะ
แพทไม่ได้อยู่ในวงโคจรอะไรกับเขาเลย กรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะ
ได้ยินไหมคะกรุณาอย่าลากเราลงต่ำไปด้วยนะคะ
หลายคนมีข้อสงสัยเยอะฮะทนายพัฒน์บอกว่าเธอเป็นทนายเฉพาะช่วงของชั้นพนักงานสอบสวน
แต่แต่ก่อนจำเสียงสัมภาษณ์เธอได้ไหมเธอบอกนู่นจะสู้ไปถึงชั้นศาลเลย
หลักถงหลักฐานจะไปเปิดในชั้นศาลอ้าว จำได้ไหมที่บอกว่าแอมอดทนนะอีกแปดสิบสี่วันออกมาเดี๋ยวพี่จะพาไปช้อปปิ้ง
สุดท้ายไม่ได้เป็นทนายแล้วนะคะ แล้วพอหลังจากที่ทนายพัฒน์รู้ว่าแอมเนี่ยแต่งตั้งทนายคนใหม่ ครับ
ทางฝั่งทนายพัฒน์เองก็แจ้งไปที่ครอบครัวแอมครอบครัวแอมก็ไม่ได้ติดขัดอะไร
ถามตรงเถอะทนายพัฒน์เพราะอะไรอะเพราะอะไรแอมถึงเท
คือทนายพัฒน์บอกว่าอันนี้ส่วนตัวไม่รู้นะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรมันอาจจะเป็นไปได้นะ
อาจจะไม่พอใจการทำงานของทนายพัฒน์ก็ได้
โอ้โหแอมนี่มีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ก็นั่นไง
ทีนี้ก็ถือว่าถือว่ายกเลิกกันไปแล้วนะ
ไม่ได้เป็นทนายให้แล้วนะแต่ตอนนี้ไฟฟอลโลไปพุ่งโฟกัสที่ทนายคนใหม่
ถูกต้องแล้วรู้ไหมเมื่อกี้นี้เลยทีมข่าวเที่ยงของเราเนี่ย
รีบยกหูโทรหาเลย ทนายชินคุปคะสรุปคือยังไงคะครับ
จะเรียกได้หรือยังว่าทนายชินคุบคือทนายแอมคนใหม่
ทนายชินคุบบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ผมจะค่อยอธิบาย ให้ฟังคือผมเนี่ยได้รับการแต่งตั้งครับ
เป็นทนายความเพื่อไปพบกับแอมในเรือนจำนะ
เพื่อให้คำปรึกษาทางคดีแต่รายละเอียดอื่น
อยากให้ทนายชินคุบยืนยันฟังจากปากทนายชินคุบนะคะ
คือของผมไปเข้าไปพบลูกความของผมใช่ในเรือนจำ
แค่นั้นเองพี่แล้วก็แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยคนนี้เขาอยากคุยด้วย
ก็ให้เซ็นแต่งเซ็นแต่งให้หน่อยผมก็เซ็นแต่งเพื่อ
แต่ก็ยังไม่ได้เข้าพบนะครับไม่ครับมันเป็นเป็นระเบียบของกรมราชธรรมอยู่แล้วครับ
คือการที่เราเข้าพบผู้ต้องขังได้เนี่ยคือต้องมีใบแต่งทนาย
ใช่เพื่อเข้าพบกับผู้ต้องขังผลดีผลเสียของการสู้
หรือรับจะเป็นยังไงต่อไปอย่างนี้พี่
ก็คือเป็นการให้คำปรึกษาใช่ไหมคะ?
ใช่ให้คำปรึกษาเหมือนจิตอาสาพี่เหมือนจิตอาสาด้านกฎหมายให้เคยให้เข้าคำปรึกษาครับ
การที่จะเข้าพบกับผู้ต้องขังได้เนี่ยคือต้องมีใบแต่ง ปกติแล้วครับ
ใช่มีใบแต่งเพื่อเข้าพบกับลูกความแค่นั้นเองพี่
อ้าวอ้าวงั้นหลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวทนายชินคุปจะไปพบกับแอมเนี่ยวันจันทร์ที่ สิบห้า
งั้นเดี๋ยวรอดูสรุปว่ายังไงจะเป็นทนายคนใหม่ไหมหรือยังไง

ก็เยอะเลยล่ะค่ะที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ